คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูโลกออนไลน์ที่เขาแชร์

แต่พยายามที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพมาล้วงกระเป๋า
แล้วก็เอาพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวเอาไปทิ้งค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ
แล้วในคลิปนี้คุณผู้ชมเห็นที่เราเบลอเนี่ยคือมีภาพของสาวประเภทสอง

ส่วนชาวต่างชาติน่าจะเสื้อสีดำครับ
แล้วสาวประเภทสองเขาเป็นมิจฉาชีพ
คือโดนจับได้ค่ะว่าไปขโมยเงินชาวต่างชาติ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยนะชาวต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกเป็นเหยื่อ
เนื่องจากอะไรล่ะสาวประเภทสองเนี่ยพยายามรื้อของในกระเป๋าเขา
ทีนี้คนขับแท็กซี่เขาก็พยายามช่วยเหลือชาวต่างชาติค่ะ
ถามด้วยเตือนด้วยแล้วก็พาทั้งสองคนเนี่ยขึ้นรถ
นักท่องเที่ยวเขาพยายามเปิดค้นดูกระเป๋าเนี่ย
เพราะว่าอะไรล่ะสาวประเภทสองคนนี้เขาเอาไปทิ้งไว้ที่ร้าน
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งแล้ว แล้วเนี่ยมันมีคลิปเห็นเป็นหลักฐานเลยนะคะ
ซึ่งคนขับรถแท็กซี่พยายามทั้งจะช่วยเหลือจะอธิบาย
แม้ว่าเขาจะไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้มากนัก
แต่เขาก็พยายามแบบเต็มที่นะคะพยายามให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจ
แล้วตอนท้ายคลิปอะค่ะคนขับแท็กซี่เขาก็พูดทิ้งท้ายว่า
เนี่ยคนพวกนี้ทำเสียชื่อหมด เมืองท่องเที่ยว ต้องตาย ก็เพราะว่าคนพวกนี้ครับ ทำ เสียชื่อหมดเลย
หมายถึงคนที่มา ขโมยของ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะนี่เมืองท่องเที่ยว
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ไปชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แหละ
ว่าอ้าวทำไมล่ะเป็นคนไทยแล้วทำไมไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว
กลับมาทำแบบนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวมันเสียหาย
ต่อให้คุณจะไม่มีเงินขนาดไหนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาขโมยของของคนอื่น
แล้วน่าจะจับส่งตำรวจจะได้ไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก
รวมถึงกระแสชื่นชมโชเฟอร์แท็กซี่เยอะเลยนะ
ก็บอกว่าดูสิพี่โชเฟอร์อยากให้มีโชเฟอร์แบบนี้เยอะ
คอยช่วยเหลือคอยเป็นหูเป็นตาให้กับนักท่องเที่ยว
อย่างน้อยเขามาบ้านเราเขาก็จะได้อุ่นใจ